ราวของหมอแสงกันบ้างล่าสุดประกาศหยุดแจกยาต้านมะเร็งนะฮะ
เนื่องจากว่าเขาก็ไปฉุนหรือว่าไปน้อยใจทางด้านของอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
ไม่รับรองให้เป็นหมอพื้นบ้านครับ
หลังจากที่นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
และการแพทย์ทางเลือกแถลงข่าวว่ายังไม่รับรองให้นายแสงชัยแห่เลิศตระกูล
หรือว่าหมอแสงเป็นหมอพื้นบ้าน
เนื่องจากว่ายังขาดเอกสารบางส่วนนั้นนะครับ
ล่าสุดนายแสงชัยหรือหมอแสงบอกว่าได้ส่งเรื่องขออนุญาตเป็นหมอพื้นบ้าน
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ส่งเรื่องไปหลายครั้งต่อหลายครั้งเรื่องก็เงียบ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาทางกรมการแพทย์ก็ทำหนังสือขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับ
ขอรับรองให้เป็นหมอพื้นบ้านแต่ขอเอกสารแนบ
ซึ่งตนก็งงว่าจะแนบอะไรนักหนาจนกระทั่งสามกุมภาพันธ์
เอกสารเพิ่มเติมที่ขอมาก็ให้ครบไปหมดแล้ว
แล้วก็จะออกแถลงข่าวอย่างนี้อีกเพื่ออะไร
ทำให้ประชาชนดีใจไปแล้วแล้วก็มาบอกว่ายังไม่ได้ให้ต้องการอะไรอีก
แสงบอกอีกว่ารู้สึกสงสัยว่าท่านอธิบดีต้องการอะไรจากข่าว
ที่ออกมาแบบนี้ทั้งที่ตนก็ยอมทุกอย่างแล้ว
รู้สึกเสียใจมากเพราะว่าตนนั้นอดหลับอดนอนทำเพื่อประชาชน
ซึ่งประชาชนมีความหวังว่าเดือนมีนาคมจะได้รับยาแน่นอน
ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ยังเรื่องมากอยู่
ตนคิดว่าเดือนมีนาคมจะไม่แจกยาแล้วนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศยุติการแจกยานะคะแต่บอกว่าอาจจะ